คุณผู้ชมครับเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมามีเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์แถวเสาชิงช้านะฮะ
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้น
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตในกองเพลิงเนี่ยสองศพด้วยกัน

นี่ฮะที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ
ทางรถดับเพลิงทางกู้ภัย ทางสอนอสำราญราชก็ไประงับเหตุกันนะครับ
เป็นโรงพิมพ์นะฮะโรงพิมพ์สวัฒนช่าง
อยู่ถนนมหันนบซอยสามแขวงเสาชิงช้าเขตพระนครกรุงเทพ
ดับเพลิงห้าคันนะฮะที่มาระงับเหตุนะครับ
เป็นตึกแถวสองคูหาข้างล่างเนี่ยเป็นโรงพิมพ์รับพิมพ์ปกหนังสือเข้าเล่ม
ชั้นสองกับชั้นสามเนี่ยนะฮะจะเป็นพื้นที่เก็บอุปกรณ์
แล้วก็กั้นเป็นห้องพักด้วยมีห้องพักอยู่หลายห้อง
กลุ่มควันกับเพลิงเนี่ยมันอยู่ที่ชั้นสองนะฮะ
เป็นสามชั้นสองคูหาในส่วนของชั้นสองเนี่ยมีควันมีเพลิงออกมานะครับ
ใช้เวลาควบคุมเพลิงอยู่สามสิบนาทีก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ทางกู้ภัยของร่วมกระตันยูบอกว่ามาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ตอนนั้นเข้าไปตรวจสอบด้านในควันยังอัดแน่นอยู่เลยนะ
คาดว่าต้นเพลิงจะมาจากจุดที่เป็นห้องครัว
ตอนขึ้นไปไม่เจอแสงเพลิงครับก็คือกระจกทุกบานไม่ได้แตกหรือไม่อะไร

มีแค่ควันที่อยู่ท่วมลงมาบันไดแล้วกดต่ำลงมาข้างล่างใช่ครับ

ห้องครัวครับห้องครัวฝั่งฝั่งขึ้นบันไดจะเป็นฝั่งซ้ายครับเป็นห้องครัว
ตรวจสอบอย่างละเอียดด้านในเนี่ยพบว่ามีผู้ที่
อยู่ในอาคารพาณิชย์ตรงนี้เสียชีวิตอยู่สองศพนะครับ
นางสาวแสงโสมนะฮะอายุสามสิบสามปีเป็นลูกสาวคนเล็ก
ของครอบครัวนี้เจ้าของตึกนะครับ
อีกคนนึงชื่อนางสาวลาลักษณ์อายุเจ็ดสิบห้าเป็นแม่บ้าน
ทั้งสองคนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนชั้นสองนะฮะ
ซึ่งเป็นห้องเดียวกัน คุณนัทธวินผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยญาติญาติของผู้ตายนะครับ
แล้วก็ทางครอบครัวที่พักอาศัยที่นี่เนี่ย
วันนี้เขาก็มาดูเรื่องของอาคารกันนะฮะทุกคนยังช็อกกันหมดแล้วครับ
โดยเฉพาะคุณพ่อของนางสาวแสงโสมนี่ยังทำใจไม่ได้เลยนะฮะ
ตำรวจบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยมีคนอยู่ที่ตึกนี้ห้าคนนะ
เป็นแม่บ้านอยู่ที่ชั้นหนึ่งสามคนแล้วก็เป็นลูกสาวของครอบครัว
อยู่ในห้องนอนชั้นสองกับแม่บ้านอายุเจ็ดสิบห้านะที่อยู่ด้วยกันบนชั้นสอง
ตอนตี๓แม่บ้านที่อยู่ชั้นหนึ่งบอกว่าได้ยินเสียงคนเรียกจากชั้นสอง
ทีแรกคิดว่าเรียกเฉยนะแต่ก็ไปดูพอไปดูเนี่ย
ขึ้นไปถึงจุดห้องนอนเนี่ยพบว่ามีควันกับเปลวเพลิงเนี่ย
พุ่งออกมาเยอะมากจนไม่สามารถลุยเข้าไปช่วยได้
คาดว่าผู้ตายทั้งสองคนเนี่ยคงจะตื่นขึ้นมาแล้วมันมีควันมีเพลิงแล้ว
ก็เลยเรียกให้คนมาช่วยแต่ช่วยกันไม่ทันก็สำลักควันไฟ
จนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเปลวเพลิง
มันไหม้จากห้องครัวที่อยู่หน้าห้องนอนของผู้ตายนะฮะซึ่งอาจจะเกิด
ตู้เย็นที่เก่ากว่าสามสิบปีตำแหน่งห้องครัวมันอยู่หน้าห้องของผู้ตายพอดี
เป็นทิศทางเดียวที่ออกมาจากห้องนอนได้เพราะว่าด้านหลังของห้องนอนเนี่ย
มันจะติดกับอาคารพาณิชย์แล้วมันจะมีเหล็กดัดก็เลยไม่สามารถออกจากห้อง
เพื่อจะหนีได้ก็เลยต้องออกมาทางห้องครัวก่อนแต่ก็คงออกมาไม่ทันเหมือนกันก็